เมืองเก่าที่โดดเด่นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า
อย่างจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ได้กลายเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครๆเนี่ยก็ต้องพูดถึงกันทั้งนั้นล่ะครับ
วันนี้เนี่ยสองพิธีกรคู่ซีอารมณ์ดี

ยิ้มและพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเสน่ห์เมืองเก่า
เชิญเลยครับ
อ้าว คิดในเลยเพ่
วันนี้จัดเต็มความสนุกตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับ
ดูดูสองพิธีกรของเราเนี่ยถึงก็ต้องเหมารถตุ๊กหัวกบกันมาเลย

ต้อนรับสู่รายการอบจมหาสนุก

แล้วก็มีชุมชนเป็น เป้าหมายนะครับเป้า หมาย
ความสนุกสนานนี่กระจัดกระจายเต็มพื้นที่เต็มจังหวัดไปหมดเลยนะครับ
หากว่าคุณพร้อมก็ลุกขึ้นมาโยกย้ายใส่สะโพกไปกับเราได้เลย
ลักษณะจะลุกไม่ไหวนะครับตอน นี้นะครับ ทำไมครับ
ไขข้อก็เริ่มเสื่อมเกาก็เริ่มมาแล้ว

อะไร อะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนคุณผัดไทย
เปลี่ยนอาชีพตั้งแต่เมื่อไหร่กันครับเนี่ย
นั่นในมือเตรียมอุปกรณ์มาซะด้วยนะเนี่ย

หายใจทางหู หายใจทางหู หายใจทางหูละ
มารถหัวกบไม่จ่ายตังค่าโดยสาร
ทำแบบนี้ได้ยังไง จ่ายมาเร็ว

นี่วิ่งตามมาเก็บค่าโดยสารเนี่ยนะ
ก็วิ่งมาเนี่ยมานั่งแล้วลงมาแหม
มาเมามอยตังค์ไม่จ่าย

รถไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
โอ้โห รถรถ
เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนอาชีพ

แต่เมื่อกี้น่ารักมากเลยคนที่ขับรถตุ๊ก

นักท่องเที่ยวมาเนี่ยใช้บริการได้อย่างอุ่นใจ
คือเวลาเราหัวกบเนี่ยก็คือ

เพิ่มความสนุกสนานในการท่องเที่ยว

เชิญเชิญเชิญเชิญ นครพระนครศรีอยุธยาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับท่านรองปรีชา ท่านรองนิดนึงเวลาท่านรองขึ้นรถตุ๊กตุ๊ก

ท่านรองที่นี่อะไรอร่อย มา
อร่อยจริงกุ้งแม่น้ำ

หรือมาค้างอยุธยาสักคืนหนึ่ง

ตลาดเจ้าพรมนะครับก็มีวิถีชีวิตของตลาดสมัยโบร่มโบราณอยู่ครับ

ท่านในเช้าวิถีชีวิตของเราเนี่ยเราหาจากแหล่งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำ
ป่าสักนะครับก็ยังมีปลาแม่น้ำ ก็คือเราเป็นเมืองแม่น้ำอะเนาะเราเป็นเมืองที่ลุ่มอะ
ไปดูไปเห็นให้รู้จักกับตัวเองมากขึ้น

ศรีอายุทยาที่มากี่ครั้ง
ก็ต้องประทับใจกับความงามของวัดเก่าแก่
และนอกจากวัดเก่าแล้วเนี่ยเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
การนั่งช้างชมเมืองเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยครับ
ได้รับกลิ่นอายความเป็นเมืองเก่ากันแบบเต็มอิ่มเลยล่ะครับ
ซึ่งที่วังช้างอายุทยาแลพะเนียดเนี่ยก็มีช้างไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว
เรียกว่าเป็นที่ชอบใจของเหล่านักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติไม่น้อยเลยล่ะครับ
มาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งทีครับก็ต้องไม่พลาดแวะเติมหวานกันสักหน่อย
ต้องที่นี่เลยร้านโรตีสายไหมอาบีดีนร้านดังในจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ร้านนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นที่ติดใจของลูกค้ามากๆคนเนี่ยแน่นร้านทุกวันเลยล่ะ
ของเขาดีจริงครับเพราะมีการทำแป้งโรตีและสายไหมที่สดใหม่ทุกวัน
อย่างสายไหมที่เราเคยทานกันเนี่ยครับกว่าจะได้มาเนี่ยไม่ง่ายเลยนะ
ต้องใช้แรงดึงดึง ดึงดึงแล้วก็ดึงแบบนี้ครับ
และที่ไม่เหมือนใครที่นี่นะครับเขายังมีโรตีขนาดใหญ่กว่าไซส์ปกติแบบนี้
ใหญ่จริงๆครับวัดกันให้ดูเห็นๆเลยทีเดียวว่ามีความต่างกันขนาดไหน
แซ่บเสด็จกันต่อครับกับสุดยอดอาหารพื้นบ้านสุดแปลก
จนใครเนี่ยก็คาดไม่ถึงที่ร้านน้องนุชในอำเภอนครหลวง
มาเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบเพื่อนึ่งกันก่อน
มีทั้งตะไคร้ใบมะกรูดกะหล่ำปลีแบบนี้ครับ
เมื่อพร้อมแล้วเนี่ยก็นำไปนึ่งรอสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ก็จะได้เมนูคางคกนึ่งมะนาวจานเด็ดนี้

ยังนะยังไม่หมดครับเมนูต่อไปที่ให้คุณได้แซ่บกันนั่นก็คือ
ผัดเผ็ดคางคกด้วยการนำคางคกมาสับให้ละเอียด
แล้วนำไปผัดให้เข้ากับพริกแกงผัดจนกว่าจะสุกแห้งครับ
โรยด้วยใบมะกรูดหน่อยเดียวเนี่ยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ
เห็นแล้วก็น้ำลายสอเลยทีเดียวครับ
อีกเมนูที่อร่อยเด็ดก็ต้องนี่เลยครับเมนูคางคกทอดกระเทียม
จะใช้คางคกปรุงรสนิดหน่อยก็ได้รสชาติที่ลงตัวแล้วล่ะครับถือว่าเป็นสุดยอดอาหารพื้นบ้านที่ต้องมาลอง
ก่อนกลับเราไปพบกับที่เที่ยวใหม่เอาใจคนรักสัตว์แปลกหาดูยาก
มีแค่ที่นี่ที่เดียวกับสวนสัตว์แปลกเรียวซู ศูนย์การเรียนรู้สัตว์เลื้อยคลาน
และสัตว์ต่างถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

หลากหลายสายพันธุ์จากทั่วทุกมุมโลก

ซึ่งมีจำนวนมากกว่าสองร้อยชนิดอีกด้วยนะ

เราก็ได้นำสัตว์แปลกมาให้พิธีกรและแขกรับเชิญ

ไปดูกันว่างานนี้เนี่ยจะมีหาน้ำตาไหลหรือไม่

นี่มาแล้วอยู่ตรงนี้นะฮะ
วันนี้มาคุยกับพี่มณัฐอ่อนศรีนะครับ

พี่นัทเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลน้องเหล่านี้

เอ้ยเดี๋ยวเรามีคนมา
คุณผัดไทย อะ คุณ ผัดไทย ผัด ไทย ผัด ไทย ผัดไทย เจ๊ เดี๋ยว เมื่อกี้เมื่อกี้แจ๋แจ๋อยู่แถวนี้ทำไมไปนู่นแล้วอะ ต้องมา

เจ๊เนี่ยมากกว่าผัดไทยอีก

หมายถึงว่าจับงูไหวไหมคะ
ก็คือสัตว์เหล่านี้เนี่ยเราไปเอามาจากไหนบ้างพี่นัท
ที่เรียวซูก็จะมีสัตว์ทั้งของใน ประเทศไทยนะครับครับ
แล้วก็สัตว์ต่างถิ่นที่นำเข้ามาอย่างถูกกฎหมายนะครับ

ใช่ครับมีใบอนุญาตครอบครองนะครับ
ต้องบอกว่าเรามีไว้สำหรับให้ผู้คนได้เรียนได้ ศึกษาใช่ฮะ

ที่เอามาตรงนี้เนี่ยไม่มีพิษเลย
ยกเว้นหนึ่งตัวครับคือกิ้งก่าครับ

ตรงนี้กิ้งก่าตัวนี้มีพิษที่ขานไกลล่างครับ

กิ้งก่าชนิดนี้มันจะเป็นตุ่มเป็นเม็ดเห็นไหมฮะ

เป็นก็เลยเหมือนเป็นลูกปัดนะฮะ
แล้วเวลาเราจะกินเขาเรากินส่วนไหนก่อน
อันนี้ไม่ได้เลี้ยงไว้รับประทานนะฮะ หางกับ

อันนี้ตัวชื่ออะไรฮะ

เหมือนจระเข้นะคะตัวนั้นเหมือนจระเข้นะคะ

อ่ามองให้มัน มองหน้า มัน อาฆาตเออมองหน้ามอง หน้า

เฮ้ย

สงสัยจะไม่ถูกกับเจ้าพวกนี้

ตัวนี้เป็นหลามทองครับ

อ้าวจะรีบวิ่งหนีไปไหนล่ะครับคุณผัดไทย
หน้าซีดขนาดนี้เนี่ยเพราะเหนื่อย
หรือว่าเพาะบัวกันแน่ล่ะครับ
งั้นเก็บก่อนเลยครับคุณเสนาลิง
ก่อนที่จะเป็นลมไปเสียก่อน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

อันนี้ชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไร
หลายคนถามนะครับว่ารัดไหมงูรัดไหม

เข้าใจไหมฮะ
ณะว่าเขาอยู่ที่สวนสัตว์เขาคงคิดว่า

อ้าวทีนี้ปัญหาคือว่าถ้าเกิดงูมันรัดเราอยู่

โอ้ ครับ ก่อน
เจ๊เจ๊เจ๊คุยกับ

เป็นอาหารด้วย กินได้แม้กระทั่งงูพิษนะฮะ ครับ เหรอ เอาละเอาวางวางวาง

เป็น olive python

มีพิษ นี่ ไม่มีพิษครับ

ก็ยาวยาวพองูงูงูเหลือมไทย

อันนี้มาจากปาปัว นิวกิ นี ปาปัวกินีครับ
สามารถกินจระเข้ได้นะฮะ

เวลากินเนี่ยเขาสามารถกินจระเข้ได้
ถ้ามันมัน ไม่สิอันนี้เขาอิ่มแล้ว

มันเริ่มจะรัดแล้วไงเพราะว่าลูกชายของพี่มนัสเนี่ย
ตอนนี้ก็คืออยู่ใน ท้องของ ของตัวแม่มันแล้ว อยู่ในท้องมัน
เอางี้ดีกว่าให้พี่มนัสกับสัตว์ แปลกของเขา
และงูไปพักผ่อนดีกว่า

คุณผู้ชมที่นี่ของกินนะอร่อยทุกร้าน

มหาสนุก